เกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบออกมายืนยันนะครับว่าหลังจากที่ได้รับการอบรมสร้างอาชีพ
ก็สามารถเปลี่ยนวิธีคิดในการดำเนินชีวิตทำให้สามารถปลดหนี้สินได้
แล้วก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นจริงนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ นางพักหน่องพง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ตำบลสาลาครุ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี จะจดบันทึกบัญชีครัวเรือนเป็นประจำทุกวัน หลังจากได้เข้าร่วมการอบรม แก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบ
ของเกษตรกร กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ธกสเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและไม่กลับไปเป็นหนี้นอกระบบอีก ผู้ใหญ่พักบอกว่าก่อนหน้านี้เคยขาดทุนจากการปลูกส้มเขียวหวานและเลี้ยงปลากระชัง
ตัดสินใจกู้เงินนอกระบบ
ต้องใช้หนี้สูงสุดถึงวันละ สองพันห้าร้อย บาท
เมื่อได้รับการอบรมความรู้ทางการเงิน

เพราะเชื่อว่าความรู้ที่อบรมมาสามารถช่วยแก้จนได้จริง
หลังจากอบรมมาตัวเรานะ

ถ้าเราไม่ทำเราได้แต่คิดมันก็ไม่ได้
คิดว่าดีมากเลยหลังจากที่อบรมมาแล้วก็
สำหรับตัวเราเองนะ คะว่าเราอาจจะ ค่ะ
ต่อไปข้างหน้าน่ะเราน่าจะมี
เงินที่จะเหลือ เก็บแล้วก็ อืม
เขาก็แนะนำ วิธีหยอดกระปุก

ผู้ใหญ่รับปากเขาว่าจะให้เดือนประมาณห้าร้อย
เดือนละห้าร้อยก็เราก็มาเก็บ หยอดเราต้องหยอด
ลืมไปเลยค่ะแล้วว่าเรามีเงินส่วนนี้ไว้
จำเป็นไงเราก็ไม่ได้เพราะเราจะต้องเอาไปใช้หนี้ธกส.

ผู้ใหญ่พักเริ่มจากการลดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
และแบ่งการเก็บเงินอย่างเป็นระบบมากขึ้น
นอกจากนี้ยังหันมาทำเกษตรแบบผสมผสานค่ะ
การปลูกพืชผักสวนครัวไว้ใช้รับประทานในครัวเรือน

เป็นอีกวิธีการในการลดรายจ่ายค่ะ
โดยหลังจากนี้มีแผนที่จะปลูกเพิ่มมากขึ้น
เพื่อที่จะนำไปขายเป็นรายได้เสริมด้วยค่ะ
โดยหลังจากการอบรมแล้วสามเดือน
จะมีเจ้าหน้าที่จากธกสมาติดตามและประเมินผล
คนที่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้

จะถูกเรียกไปอบรมการเงินต่อ
จากความสำเร็จของโครงการนี้
มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ทกศ.
นำโมเดลนี้เป็นหนึ่งในมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยระยะที่
สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นเกษตรกร
ให้เข้าร่วมโครงการฝึกอาชีพของรัฐบาล
เกษตรกรที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
รายหนึ่งบอกว่าพร้อมที่จะเรียนรู้อาชีพเสริมที่เกี่ยวกับเกษตร
เพื่อกลับมาพัฒนางานด้านเกษตรกรรมที่ทำอยู่
มันไม่เสียเวลาเราใช่ไหมครับไม่เสียเวลาครับ ไปได้ครับ มาตรการแก้จนเฟสสองนี้
รัฐบาลมอบหมายให้ธกสทำหน้าที่ดูแลและช่วยเหลือทางด้านการเงิน
ปล่อยสินเชื่อและให้ทุนในการพัฒนาอาชีพกับเกษตรกร
ภายใต้วงเงินกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
คาดว่าจะเริ่มดำเนินได้ภายในเดือนมีนาคมนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน